คุณผู้ชมไปที่สมุทรปราการหน่อย
วันนี้เกิดเหตุน่าตกใจที่สารกลางจังหวัดฮะ

มีการประชุมกันเสร็จปั๊บท่านประหลัดคนหนึ่งนั่งประชุมอยู่
ปรากฏว่าท่านฟุบลงไปฮะ

ว่าที่ร้อยตรีกมลเสถียรดี
ท่านประหลัดเทศบาลตะมนต์บางปู

ท่านมาประชุมคณะกรรมการพนักงานเทศบาล
ที่ห้องประชุมสารกลางจังหวัดสมุทรปราการครับ

จู่ท่านฟุบลงไปที่โต๊ะ
ท่ามกลางที่ประชุมที่ตกใจครับ
หัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมประชุมตกใจกันใหญ่เลยนะครับ
รีบนำส่งโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะครับ
ช่วยกันปั๊มหัวใจจะยื้อชีวิตท่าน
แต่ยื้อชีวิตท่านเอาไว้ไม่ได้นะฮะ
แล้วท่านก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่เข้าใจว่าเป็นบรรยากาศในห้องประชุมตอนนั้นครับคุณผู้ชมฮะ
มีคนถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ได้
ก่อนหน้านี้นะครับผู้ตายเนี่ยประจำอยู่ที่
เทศบาลตะบนสำรงเหนือมาสิบสองปีครับนะฮะ
แล้วก็เพิ่งจะย้ายมาที่เทศบาลตะบนบางปูได้สองเดือนเอง
แล้วท่านมาเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
ภรรยาของผู้ตายหลังจากทราบข่าวมาที่โรงพยาบาลนะครับ
เห็นร่างของสามีร้องไห้นะครับ
เสียใจเป็นลมล้มพับไปต่อหน้าแพทย์และพยาบาลเลยนะครับ
ต้องเอารถเข็นมาให้นั่งแล้วก็ประถมพยาบาลเธอต่อ
ตำรวจนะครับก็คือบอกให้มูลนิธิเนี่ย
นำร่างของผู้ตายช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะฮะ
ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นที่โรงพยาบาลสมุทรปราการต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวท่านด้วยฮะ